สัดส่วนของภาพของร่างกายของเธอเนี่ยมันไม่สวย

นี่ไปถ่ายในดงกล้วยด่างนะฮะ
เธอบอกว่าเธอแม่มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นก็
ด้วยกล้วยด่างก็เลยอยากได้โลเคชั่นแบบนี้

ช่างภาพพรีเวดดิ้งที่จ้างมาถ่ายงานเนี่ย
ราคาเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาท
แต่รูปที่ถ่ายได้เนี่ยมันเป็นอย่างนี้เหรอ

แสงก็ไม่สวย อืมนะฮะ
มันดูไม่กลมกลืนมันดูแข็งไปหมด
หลายภาพที่ได้มาเนี่ยเท้ายาวผิดปกติ
เธอเอามาโพสต์เลยนะฮะท่านผู้ชมครับ
เขียนแคปชั่นบอกนี่เป็นเทคนิคของช่างภาพถ่ายเท้ายาวเป็นข้อศอก
แสงก็ไม่สม่ำเสมอ หน้าเจ้าเบาก็มืดเหลือเกินนี่
ทำไมหน้าเจ้าบ่าวทำไมฝั่งนู้นมืดอย่างนั้น
รูปที่เธอถ่ายกับต้นกล้วยใบด่าง เธอบอกเธอบรรยายบอกมือผีที่ต้นกล้วย
ค่ะ อ่าท่านผู้ชมนี่นี่เห็นไหมฮะ มันกลืนไปเลย อ่า
ที่สำคัญเลยเจ้าสาวบอกว่าเธอเนี่ยเป็นเจ้าของสวนกล้วยด่าง
จะแต่งงานทั้งทีเธออยากถ่ายทอดชีวิตของเธอภาพในวันแต่งเนี่ย
เป็นโลเคชั่นที่แบบลักษณะอยู่ในดงกล้วยด่าง แล้วกล้วยคือมันต้องเป็นกล้วยด่าง
คุณเขียนมาสอนค่ะถ่ายออกมามันเป็นกล้วยลายไปหมดเลยอะ
กล้วยด่างอยู่ไหนมันไม่เห็นเลยว่าโอ้มันคือแบบกล้วยราคาแพงกล้วยด่าง
ค่ะ นี่เธอก็เลยเอามาโพสต์นะครับรายละเอียดเล็กน้อยเธอบอกเยอะแยะไปหมด
อันนี้ขออนุญาตตามที่เธอโพสต์นะฮะเธอบอกอะรอยสักหรือว่าพุงเป็นชั้นของเจ้าสาวเนี่ย
แม่เธอบอกนี่มันเป็นมุมของช่างภาพที่เธอไม่เข้าใจหรืออย่างไร
นี่เธอบอกมันพุงเป็นชั้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็เลยฝากบอกว่าเจ้าสาวคนไหนจะแต่งงานขอให้เลือกช่างภาพดีดีนะ
หน้าผมดีหมดถ้าช่างภาพไม่ดีทุกอย่างคือพัง
ช่างภาพเขาชี้แจงแล้วนะฮะเดี๋ยวรอฟังแล้วกันนะครับ
แต่ว่าไปคุยกับทางเจ้าสาวก่อนคุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับเจ้าสาวในภาพเนี่ยนะฮะนี่ครับเจ้าสาวนะครับ
อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก แล้วก็เป็นผู้ที่โพสต์เรื่องราว
บอกเล่าให้ฟังนะเธอบอกว่าอย่างนี้ เธอเดินทางไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้ง
ไปถ่ายถึงจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะแต่บ้านเนี่ยอยู่พิศนุโลก
ไปถ่ายเมื่อยี่สิบสามตุลาคมที่ผ่านมาถามว่าทำไมต้องไปถ่ายที่นั่น
เพราะที่นั่นมีสวนกล้วยด่างที่สวยที่สุดในประเทศไทยเธอยอมจ่ายเงินนะ
เสียค่าเดินทางต่างนานาแล้วก็จ่ายเงินเพิ่ม
เพื่อได้ถ่ายที่สวนกล้วยด่างที่นี่ถ่ายทั้งหมดสามชุดสองสถานที่
ที่แรกสวนยุ้ยพันยอดเป็นชุดราตรีสีแดงก็คือชุดที่มีปัญหานี่แหละ
ที่ที่สองไปถ่ายที่หาดขนอม แต่ทีเนี้ยไอ้ที่มีปัญหาเนี่ย
บอกว่ามันคือชุดสำคัญไงมันคือชุดราตรีในดงกล้วยด่าง
อันนี้ที่ทะเลไม่เท่าไหร่ แต่ชุดราตรีในดงกล้วยด่างเนี่ย
อยากให้ออกมาดูดีที่สุด แต่มันกลายเป็นชุดภาพที่แย่ที่สุด
เธอบอกเธอผิดหวังมาก เสียดายเงินเหลือเกินที่จ่ายไป
ห้าหมื่นกว่าครึ่งแสนแล้วตลอดเวลาเนี่ยไม่ใช่แค่
ช่วงที่อยู่ที่นครศรีธรรมราชเธอเป็นคนจ่ายทั้งหมด
เสร็จงานเรียบร้อยปุ๊บได้ไฟล์ภาพมาจากช่างภาพนะ
เธอก็ส่งข้อความกลับไปหาช่างภาพบอกปรับแต่งภาพให้ใหม่ได้ไหม
คือแบบนี้ไม่ไหวอะแต่ช่างภาพเนี่ยอันนี้เธออ้างนะ
บอกว่าช่างภาพขาดความรับผิดชอบไม่จัดการให้ไม่ติดต่อมาอีก
แล้วหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลย เธอบอกไม่พอใจมากแล้วก็ไม่
ปลื้มมากนะหลายสิ่งหลายอย่างอย่างที่เล่าให้ฟังนะคือมันไม่
เหมือนกับที่ช่างภาพเคยรับปากเอาไว้เลยอะว่าเดี๋ยวจะปรับ
จะแก้ให้สุดท้ายไม่ปรับไม่แก้ให้นี่เห็นไหม รอยย่นเท้ายาวแขน
ยาวมือยาวหน้าฝั่งเจ้าบ่าวก็ดำเนี่ยนะฮะ ใบกล้วยก็ไม่ด่างนี่นะ เธอ
แต่ก่อนจะจ้างกันเนี่ยก็ถามแล้วว่าได้นะช่างภาพก็บอกโอ้โหชัวร์
คือแบบสายชัวร์ไม่ต้องกลัวเธอบอกว่ากลายเป็นว่าออกมาแล้วมันไม่ชัวร์ไง
มันไม่ใช่ไง เธอรู้ว่าตัวเธอก็ไม่ได้สวยเหมือนนางแบบ
ถึงต้องใช้ช่างภาพไงต้องใช้เทคนิคในการถ่ายภาพดีเพื่อช่วยเพื่อช่วยให้สวย
ทีนี้กระแสโซเชียลที่พอเห็นเธอโพสต์ไปถามว่าเอ้า แล้วทำไมไปเลือก location แบบดงกล้วย
เธอบอกก็นี่มันคือเรื่องราวในชีวิตของแต่ละคนไงเธอกับเจ้าเบ่าของเธอเนี่ย
มีชีวิตดีลืมตาอ้าปากได้ก็เพราะขายกล้วยด่าง
เวลาจะแต่งงานก็อยากมีภาพที่บอกเล่าเรื่องราวถึงความทรงจำของชีวิตไง
ก็เลยเลือกที่นี่แต่ว่าหลังจากที่โพสต์ไปนะฮะ
เธอบอกว่ามีช่างภาพที่เขาเห็นเขาก็ใจดีเขาก็รับภาพของเธอเนี่ยไปตกแต่งให้
ภาพมันก็ออกมาดีขึ้นมันสวยขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เดี๋ยวถ้ามีเดี๋ยวคือภาพไหนที่เขาอันนี้เนี่ย
มีช่างภาพที่เขาใจดีเขารับไปตกแต่งให้
มันก็ดูสว่างขึ้น สัดส่วนมันก็ดีขึ้น
ยืนยันว่าไม่ได้อยากจะเอาเรื่องนะแต่อยากเจรจากับช่างภาพคู่กรณี

เขาบอกได้ครับพี่สวยเลยเพราะว่าสวนกล้วยมันเป็นสีเขียวเนอะ
พี่ก็จะไปตัดเป็นสีแดงโอเคสวยเลยผมทำได้
วันที่สี่ เขาก็บอกว่าส่งไฟล์ภาพไม่ทันนะใช้วันที่ห้าเป็นงานวันมั่น
เขาก็เลยให้หนูอะเลือกมาสองภาพ สองภาพนั้นก็คือภาพที่เขาน่ะนะ
ก็แต่งแล้วแต่งอีกแต่งจนหนูบอกว่าพี่พี่ออร์แกไนท์นะ
บอกว่าพี่หนูเหนื่อยแล้วพี่ไปเอาคนอื่นไปให้คนอื่นแต่งเลย
เออก็แต่งมาก็ได้นะโอเคใช้ไปก็ได้เป็นภาพกรอบรอยธรรมดามาใช้
ไม่ได้เป็นสวยงามอะไรนะเพราะว่ามันแค่วันเดียวคือมันทำไม่ทันแล้ว
พอจบงานไป ก็เพิ่งได้ไฟล์มาอีกทีก็คือวันศุกร์
ไฟล์ทั้งหมดก็เท่ากับใกล้จะชนเดือนละเอออันนี้หนูก็เข้าใจ
บางทีงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยพอมาถึงเห็นไฟล์ภาพปุ๊บ
อันนี้แต่งแล้วเหรอที่หนูติ๊งก็คืออีชุดแดงชุดนี้แหละ
ที่เราอยากจะให้มันสวยเพราะว่าหนูก็เป็นคนออกแบบชุดเอง
ที่หนูยื่นข้อเสนอเขาไปก็คือไปถ่ายแก้อีชุดนี้ให้ผ่านถูกไหม
แล้วก็สองแต่งภาพออกมาให้ดี เขาก็เงียบ ผ่านบอกใครไปก็เงียบ
ก็ถ้าเขายื่นข้อเสนอมาว่าให้เลือกสิบห้าภาพก็โอเคแต่คือใดๆเลยเขาไม่เคยพูดกับเราเลย
แต่เธอบอกที่เหลือไงมันยังต้องเก็บเอาไว้ไงคือช่างภาพที่ถ่ายให้จะไม่รับผิดชอบหน่อยหรือ เราคุยกับช่างภาพคนนี้
แล้วนะครับท่านผู้ชมครับเขาชื่อปลั๊กนะฮะนี่ฮะปลั๊กนะชื่อจริงชื่ออนนท์อายุยี่สิบสองปี
น้องเขาบอกผมขอชี้แจงหน่อยครับพี่ คืออย่างนี้ไอ้เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย ค่ะ
ภาพที่ฝ่ายเจ้าสาวเอามาลงโซเชียลเนี่ยนะ มันไม่ได้อยู่ใน สิบห้า ภาพที่ตกลงกันว่าจะปรับให้
ตอนที่ไฟล์ภาพมีปัญหา ไม่ใช่ไม่ใช่ไฟล์ภาพมีปัญหาภาพถ่ายออกมาแล้วไม่พอใจ
ลั๊กบอกว่าผมก็บอกว่าเอาอย่างนี้พี่เลือกมาสิบห้าภาพ เดี๋ยวผมปรับแต่งให้
แต่ภาพที่พี่เขาเอาไปลงโซเชียลมันไม่อยู่ในสิบห้าภาพที่ส่งมาให้ผม
มันก็ไม่ได้ปรับแต่งไง ไม่ได้เลือกเอาไว้ในสิบห้าภาพที่จะให้ปรับแต่ง
ทำให้ฝั่งเจ้าสาวเนี่ยเหมือนกับไม่พอใจ แล้วก็ไปประจาน
ตัวผมเนี่ยในฐานะช่างภาพปลั๊กบอกว่าผมก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว
ที่ฝั่งเจ้าสาวบอกว่าค่าจ้างจ้างมาถ่ายงานเนี่ยห้าหมื่นกว่าบาท
ขอบอกว่าไม่ใช่นะฮะค่าจ้างคือห้าพันห้าฮะ
ปลั๊กบอกไม่ใช่ห้าหมื่นห้าพันห้า
แล้วมีเงื่อนไขว่าต้องไปถ่ายในสวนกล้วยด่างที่นครศรีธรรมราช
งานมันก็ยากหลังจากถ่ายภาพเสร็จผมก็เปิดภาพให้ดูแล้ว
ภาพในคอมตอนถ่ายเสร็จเจ้าสาวก็ยืนยันว่าโอเคพอใจ
พอจะปรับแต่งผมบอกเลือกมาสิบห้าภาพ
มันไม่ใช่ภาพที่เขาเอาไปโพสต์ ไม่ใช่สิบห้าภาพที่ส่งมาให้ ค่ะ
ภาพที่มือยาวเท้าใหญ่ช่างภาพชี้แจงว่านั่นคือมิติของเลนวาย
เวลาถ่ายจะมีส่วนขอบที่จะดึงยืดออกอยู่แล้ว
ถ้าถามช่างภาพเขาจะรู้แต่ทุกภาพสามารถแต่งได้
ถ้าภาพนั้นที่ต้องการให้ตกให้แต่งให้ปรับส่งมาให้ก็แต่งให้ได้
จะให้ดึงกลับมายาวไม่ยาวจะสั้นเท่าไหร่ยังไง
แต่สองภาพนี้ ปลั๊กบอกว่าพี่ดูอันนี้คือที่เจ้าสาวส่งมาให้
อันนี้ก่อนแต่งภาพผมก็แต่งให้หลังแต่งก็เห็นไหม ก็เป็นอย่างนี้
แต่ที่พี่เขาเอาไปโพสต์เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในสิบห้าภาพที่ตกลงกันว่าจะปรับแต่งให้
รูปที่ลูกค้าเลือกมานะครับก่อนหน้านี้ผมมาปรับแก้ให้นะครับ
มีการ เก็บรอยบีบตรงนู้นตรงนี้ในการลดอะไรอย่างนี้ให้ครับ
คือส่วนตรงนี้มันทำได้อยู่แล้วครับแต่ว่ารูปที่ลูกค้าไม่ระบุมา
แล้วเอาไปใช้ในการประจานผมมันไม่มีการแจ้งมาก่อนครับ
เขาเลือกที่จะประจานผมก่อนความที่กล้วยด่างครับมันสูง
แล้วการที่เราจะเห็นด่างของใบกล้วยได้คือเราต้องอยู่ด้านบนใบกล้วยถูกไหมครับ
แล้วมันแล้วทีนี้กล้วยมันสูงกว่าคนผมมีทางเลือกแค่ต้องขึ้นไปสูงกว่า
เธอถ่ายออกมาให้เห็นใบด่างแล้วก็มีคนเพื่อที่จะให้อยู่ในภาพ
ให้เขาชอบว่าเออแบบเนี่ยมีส่วนนะอะไรอย่างนี้ครับ
แล้วบางมุมมันมันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไปด้านบนไม่ได้
เราก็เลือกที่ต้องเสยใช้มุมวายใช้เลนวายเพื่อที่อยากให้มันดูกว้าง
ติเลนที่มันถูกมันถูกอยู่ข้างๆขอบๆอะครับมันจะมีการดึงยืดออกไปอีก
ซึ่งตรงนี้ผมก็เข้าใจว่าผมเองก็ไม่ระวังว่าทำไมมันถึงได้ยืดขนาดนั้น

บาทนี้ผมถ่ายทั้งหมดสี่ สี่ชุด สี่ชุดห้าเซตครับ

ไม่ครับตามสัญญาครับเท่านั้นครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ลูกค้าได้มีการนำรูปของผมมาไปใช้บ้างแล้วในบางส่วน
แล้วก็มีการเลือกรูปมาใหม่ที่ผมให้เขาเลือกมาอีก

เพราะว่าตอนนี้ทางผมเองก็โดนก็ถือว่าถูกประจานไปพอสมควรเลยนะครับ
นี่ทางฝั่งช่างภาพเขาชี้แจงเขาขอชี้แจงหน่อย
เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็เลยสอบถามไปยังฝั่งเจ้าสาวว่าเออตกลงแล้วยังไงกันแน่
เอาเป็นว่าน้องปลั๊กช่างภาพกับคุณอัชรีเจ้าสาวเนี่ยเขาคุยกันแล้ว
ตกลงยึดสัญญาในการปรับแก้ภาพคือจะปรับให้สิบห้าภาพ
แต่ให้ฝั่งเจ้าสาวเลือกแล้วส่งมาใหม่ก็ได้
ภาพนี้ถ้ายังไม่มีภาพที่ตัวเองพอใจอยู่แล้วไปโพสต์อะไรเนี่ย
จะปรับอะไรก็ส่งอะไรกันมาใหม่
รู้สึกทางฝั่งเจ้าสาวเขาจะเลือกใหม่แล้วส่ง มาให้ใหม่เจ็ดภาพ ค่ะ
แต่ต้องอยู่ในสิบห้าแค่สิบห้านะให้แค่สิบห้า
เพราะว่าห้าหมื่นมันคือเป็นแพ็คเกจการแต่งงานไง
มันไม่ใช่เฉพาะค่าช่างภาพมันเป็นค่าแต่งหน้าแต่งตัวค่าอะไรหลายอย่าง
แต่ตัวช่างภาพเนี่ยเขาบอกผมได้แค่ห้าพันห้าอ่านี่ฮะ ครับ นะคะ